ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อยนะฮะ
ช่วงก่อนการประชุมคอรมอลวันนี้ต้องบอกว่าคึกคักทีเดียวครับ
นายกเองก็แหมยิ้มแก้มปรินะได้เจอกับกรเก
วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษสำหรับท่านนายกรัฐมนตรี

ใช่ฮะแล้วก็ที่มันฮาที่สุดในวันนี้
คือท่านนายกให้ขุนหมื่นนะ
ให้ลองว่ากรเกรดให้ฟังหน่อย

ก็เลยแบบเรียกเสียงฮาได้ทั้งห้องเลยฮะ
ไปชมบรรยากาศวันนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับ
นี่ทำเนียบนะฮะได้ยินเสียงกรี๊ดไหม

การไปรอ ค่ะนักข่าวเราก็ไปรอทั้งคุณระพีพันธ์ใช่ไหมคุณระพีพันธ์ก็ไป คุณสิริวัณรักษัตริย์ก็ไปถ่ายคลิปออกมาเป็นช่วง นักข่าวการเมืองของเรา
และนี่นะคะบรรยากาศที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็นี่นายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีก็มากันเพียบเลยนะ
ต่อกระซิกกันเออถามเรื่องของเลือกตั้งด้วยค่ะ
มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศที่ทำเนียบแล้วครับนะฮะก่อนที่จะมีการประชุมคอรมอลนี่แหละนะฮะก็มี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ
นำนักแสดงละครบุภเสันนิวาส

แล้วก็แม่หญิงกรเกดหรือเบลล่าก็ไป

แล้วก็เท้าทองกีบม้าหรือว่าแม่มะลิก็คือซูซี่นะครับ
แล้วก็หมื่นเรื่องราชพักดีก็คือคุณปั้นจันทร์นะฮะ

ไปพบท่านนายกแล้วก็คอรมอนะครับคุณผู้ชม

แต่ก็ทราบข้อมูลจากคนที่บอกเล่า

เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย

ทางนี้ท่านนายกก็เลยได้พูดหยอกล้อกันกับนักแสดงเป็นกันเอง

นอกจากจะอิงกระแสอเจ้าบุภเพสันนิวาสแล้ว

นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะคะเอาไปดู

ออกจากการเลือกตั้งเหรอ อยากเลือกตั้งให้เร็วขึ้นเหรอ คนโน้นเหรอ นู่นครับ ผมผมผมรอได้ครับท่าน เร็วมาก เข้าใจว่าเข้าใจว่า เข้าใจว่าต้องเข้าใจว่าต้อง
ตามรถแมพครับ ตอนมาพูดอีกอย่างหนึ่ง ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ฮะ ปั้นจันเหรอไม่ใช่ในนครอะ หมื่นเรืองเหรอ ขุนเรือง เดี๋ยว สั่งโบยเลยไหมครับ
นี่นะมันเหมือนบรรยากาศห้องทอล์กโชว์ไหมคุณ
คือเสียงอาจจะไม่ชัดแต่ว่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
คือนายกรัฐมนตรีก็พยายามที่จะถามว่าอเจ้าคนไหนอยากเลือกตั้ง
คุณโป๊ปก็ชี้ไปที่คุณปั้นจันทร์บอกว่าหมื่นเรืองอยากเลือกตั้ง
หมุนเรืองก็ตอบว่าเข้าใจครับท่านว่าท่านต้องทำตามรถแมพ
คุณโป๊ปก็เลยบอกว่าเอาไปโบยไหมนายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าเอาไปตัดหัว
คุณปั้นจันก็เลยบอกว่าขออนุญาตเซลฟี่ด้วยนะครับท่าน
ทุกคนก็หัวเราะบรรยากาศก็คลึกคลื้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ หัวเราะก็เป็นระลอกออกมานะฮะ
ทีนี้ท่านนายกก็ยังคือท่านได้ยินจากคนที่บอกมานะ
ขอให้ท่านหมื่นหมื่นหมื่นเดชใช่ไหมขุนเดชนี่แหละก็คือคุณโป๊ปนี่แหละ
เขาให้โชว์ต่อบทในการต่อว่าแม่กรเกด
ซึ่งเป็นวลีเด็ดที่คนเนี่ยแชร์ก็ติดหูเยอะคุณคงจำได้ใช่ไหม

เดี๋ยวไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยฮะ

แต่ที่มันเป็นประเด็นแล้วก็ชาวเน็ตเขาก็ล้อเลียนกันเนี่ยคือ
พี่หมื่นเนี่ยตอนที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเอาไหนลองลองต่อว่าการะเกดซิ
พี่หมื่นกลับไปมองหน้านายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีท่านก็เลยบอกว่า

คนก็ฮาสินึกว่าไปซ้อมว่าท่านนายกไง
ไม่รู้จักการะเทศะท่านก็บอกเอ้าเมาคนนู้นสิ
คนก็เลยหาขึ้นมานะฮะเออเนี่ยฮะก็เป็นสีสันที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนักแสดงแล้วก็ผู้จัดละครก็ยังได้มอบของที่ระลึก
จากละครบุภเพสันนิวาสให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนี่
อบเป็นพวงมาลัยรวมถึงมอบอาหารที่อยู่ในละครนะคะ
ก็มีทั้งมะม่วงน้ำปลาหวานหมูสรงที่หลายคนชื่นชอบด้วยเนี่ยนะคะ
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเชิญผู้กำกับดารานักแสดงจากละครบุพเพสันนิวาส
ขึ้นไปเยี่ยมชมห้องประชุมคอรมอที่ชั้นห้าตึกบัญชาการหนึ่ง
โดยนายกรัฐมนตรีค่ะแนะนำถึงการบริหารจัดการแล้วก็การประชุมคณะรัฐมนตรี
ในทุกสัปดาห์ห้องนี้แหละแล้วก็ขอให้ดารานำทั้งหกคนแนะนำตัวเองทีละคนค่ะ
รวมทั้งบทที่ได้รับในละครบุภเพสันนิวาสที่ไมโครโฟนของนายกรัฐมนตรี
ก็สร้างความคลึกคลื้นให้กับที่ประชุมเป็นอย่างมากเนี่ยนะคะ
ซึ่งรวมระยะเวลาแล้วที่นายกรัฐมนตรีให้เวลากับนักแสดงชุดนี้เนี่ย
ก็นานนะ หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที มีอยู่ช่วงหนึ่งด้วย
คุณหมื่นพี่หมื่นก็พูดกับไมโครโฟนของนายกรัฐมนตรี
พูดบอกว่าอย่าขี้คร้านตัวเป็นขนตั้งใจทำงานด้วยนะอเจ้า

ได้เจอดารานักแสดงดังจากละครนะครับ

เขาบอกว่าเป็นแฟนคลับตัวยงก็คือทางด้านของนายวิศนุเครืองามท่านรองนายก
ที่กล่าวกับผู้สื่อข่าวด้วยสีหน้าสีตายิ้มแย้มบอกว่า
วันนี้จะต้องถ่ายรูปกับบรรดาตัวละครให้ได้
เช่นนั้นถ้ากลับบ้านไปจะเจอแม่บ้านต่อว่าเอาได้

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่บ้านที่ชอบใช่ไหม
เช่นเดียวกันกับทางด้านของนายแพทย์อุดมคชินทร
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็พลเอกวัลลบรักสนอนะฮะเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติ
แล้วก็รัฐมนตรีอีกหลายคนไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
โดยเฉพาะข้าราชการแต่งชุดไทยไปรอถ่ายรูปกัน
ต้องบอกว่าธรรมเนียบแทบแตกนะฮะ
เราเคยเห็นแต่ภาพบรรยากาศห้างแตกใช่ไหม
อันนี้คือธรรมเนียบแทบแตกคุณผู้ชมดูสิเยอะเหลือเกิน
เอาล่ะก็เป็นบรรยากาศฟีเวอร์กระแสละครบุภเพสันนิวาส
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะทำให้คนไทยกลับมานิยมความเป็นไทยมากขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของการแต่งตัว
หวังว่าช่วงเทศกาลสงกรานนี้หลายคนก็อาจจะใส่ผ้าไทยใส่ชุดไทยเล่นน้ำ

สุดยอดจริงผมว่าสงกรานปีนี้สายชัยกันแบบว่าทั้งบ้านทั้งเมืองแน่นอน